คุณผู้ชมครับการตรวจสอบสารตกค้างในสินค้าทุกชนิดนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของพืชผักผลไม้
จะเป็นการช่วยเพิ่มเรื่องของมูลค่าให้กับสินค้าได้นะครับ
ทำให้บริษัทปฏิบัติการกลางแห่งประเทศไทย
ซึ่งเป็นหน่วยงานในการออกใบรับรองมาตรฐานสินค้าวางแผนแบบนี้
บอกว่าจะมีการกระตุ้นให้ผู้ประกอบการรายย่อยนั้นส่งสินค้าไปตรวจสอบมากขึ้น
เพื่อเป็นการเพิ่มเรื่องของมูลค่าของสินค้า
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
มะม่วงน้ำดอกไม้ลูกโตนำส่งเข้าห้องเตรียมตัวอย่างเพื่อวิเคราะห์หาสารหรือยาฆ่าแมลงตกค้าง
และเมื่อได้รับใบรับรองแล้ว สินค้าจะได้รับการยอมรับจากผู้นำเข้า ทำให้มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นค่ะ
ลูกค้ากว่าร้อยละแปดสิบของห้องปฏิบัติการกลางประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกสินค้าไปยังต่างประเทศ
เพื่อช่วยเหลือให้มีโอกาสในการพัฒนาสินค้า
โดยร่วมมือกับภาคเอกชน สถาบันการศึกษา สถาบันการเงินและหน่วยงานของรัฐ
เพื่อกระตุ้นให้เจ้าของสินค้าในต่างจังหวัดนำสินค้าเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ
เราอยากจะเอาเรื่องนี้ไปช่วยตั้งแต่ต้นน้ำ
แล้วก็ไปสู่การแปรรูปปลายน้ำ
เพราะฉะนั้น ก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีโอกาสเดินไปที่ธกส.
ได้มีโอกาสไปคุยกับกองทุนหมู่บ้าน
ซึ่งดูแลมากกว่า เจ็ดพัน เจ็ดหมื่นเก้าพัน หมู่บ้าน
วิจัยและทดสอบปัจจัยการผลิตและอื่นๆรวมกว่า สิบเอ็ด บริการ
จึงสามารถพัฒนาผู้ประกอบการรายย่อยได้อย่างครบถ้วน
ปีนี้ตั้งเป้าเพิ่มปริมาณสินค้าเข้ามาใช้บริการร้อยละยี่สิบ
โดยจะนำแอปพลิเคชันเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการ
ปีหน้าตั้งเป้าเพิ่มจุดบริการจาก หก เป็น สิบแปด แห่งทั่วประเทศ